ไร คน
คียงข้าง โลกอ้างว้าง มางอารมณ์เศร้า
เทวาราตรีตรมซบเซา ส่งความอับเฉาสู่ดวงใจ
ไรเธอหมายมั่น
สุดโศกสัน ทุกวันมองไม่
เสียงครวญมวลวิหกหายไป
ไม่มีแห่งไหนดอกไม้บาน
กามเทพ
ส่งเธอมา แอบอุรารำพัน
พร่ำเพลงรัก ฝากชีวัน
ฉันยังฝังใจ พิรม
รักที่เธอให้ โลกสดใส
ดวงใจหายตรม

เลี้ยวดูทางใดชวนหวนชม
รักสุขสมจน นิรันดร์ ขอบคุณครับ

กับเพลงที่มีชื่อว่าพิรมรักนะคะ

ด้วยนะคะ ขอแนะนำอย่างเป็นทางการก่อนนะคะ
ท่านแรกนะคะคุณระวินชมพูนุทธานินนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการกลุ่มประชาสัมพันธ์บริษัท
บุญรอดเบเวอรี่จำกัดนะคะ ค่ะรวมไปถึงทางด้านนี้ของดิฉันนะคะ
สุดหล่อข้างๆเลย พี่ป๊อกนะคะจากวง ZEAL ค่ะ ครับสวัสดี
และหนึ่งสาวสวยข้างดิฉันเลยนะคะเพิ่งจบไปเมื่อสักครู่เลย
เสียงร้องเพราะมากแล้วก็กลางวันมากคุณฟิล์มบงกฎนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวฉันขอเคลื่อนตัวเองไปทางด้านนี้นิดน
แขกรับเชิญด้านในก่อนนะคะและที่ขาดไม่ได้เลยของเราก็คือด้านหลังค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะแขกของเราจะมาเชิญชวนคุณผู้ชม
ไปร่วมดื่มดำกับสุนทรียภาพทางดนตรีนะคะกับการแสดงดนตรีแล้วก็ดอกไม้นานาพันธ์ค่ะ
กับงานที่มีชื่อว่าดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอถามท่านผอถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน
ต้องเรียกว่าเป็นสุนทรียภาพทางดนตรีจริงเพราะว่าเช้านี้รู้สึกได้เลยว่า
อยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้เลยค่ะ เหมือนหมู่มวลดอกไม้อยู่เลยค่ะ
ที่จริงแล้วพวกเราประชาชนคนไทยนะครับ
คงมีความรู้สึกเหมือนกันในช่วงเวลาที่ผ่านมา
คือเราคิดถึงพระองค์ท่านนะครับ
ทางบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ก็คิดว่า
ถ้าเกิดเราแปรเปลี่ยนความคิดถึงที่พวกเรามีต่อพระองค์ท่านเนี่ย
ให้เป็นพลังให้เป็นกำลังใจ
ที่พวกเราพี่น้องประชาชนคนไทยส่งถึงกัน น่าจะเป็นสิ่งที่ดี ค่ะ
ก็ได้มีการเริ่มคุยกับพี่ๆน้องๆศิลปินนักร้องนักดนตรีว่า
น่าจะดีนะ ถ้าพวกเราทุกคนได้ร่วมกัน
แล้วก็ได้มีโอกาสใช้ศาสตร์ทางศิลปะ

ก็คือในเรื่องของบทเพลงเสียงเพลงเนี่ย
ถ่ายทอดความรู้สึกที่พวกเรามีต่อพระองค์ท่าน
ในขณะเดียวกันก็ใส่ความปรารถนาดีใส่กำลังใจเข้าไปในนั้นนะครับ
แล้วส่งไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทย
ที่ที่ได้รับฟังบทเพลงแล้วก็ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงาน

พอคะแล้วที่มาของชื่องานล่ะคะ
ดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อนี่คือยังไงคะ
มันเป็นการรวบรวม นะครับ ค่ะ
ศิลปินนักร้องนักดนตรีประมาณมากกว่า สองร้อย ท่านนะครับ
เราจะไป เล่นเพลงเล่นดนตรีทั้งเพลงพระราชนิพนธ์แล้วก็บทเพลงทั่วๆไป
แทนความรู้สึกของเหล่าศิลปินนักร้องนักดนตรีนะครับ
ในบรรยากาศสวนดอกไม้ของสมเด็จย่า
ในที่ที่เป็นเป็น ธรรมชาตินะครับ
ว่ากันว่าที่นี่เป็นเป็นที่ที่มีดอกไม้ที่สวยที่สุดเป็นดอกไม้เมืองเหนือนะครับ
แล้วก็ ในช่วงโอกาสที่บรรยากาศก็ดีอากาศก็ดี นะครับ ค่ะ อืม
ที่เชียงรายครับก็เลยเป็นที่มาของชื่อดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อครับ
ค่ะ ค่ะ แววมาว่าตอนนี้ที่เชียงรายอากาศก็ดีมาก
อากาศประมาณสิบกว่าองศาเท่านั้นใช่ไหมคะ
เหมาะมากกับการไปดื่มดำบรรยากาศแบบนี้
ถามถึงพี่ศิลปินกันหน่อยนะคะเมื่อสักครู่เพิ่งจบไป
พี่ฟิล์มค่ะเพลงชื่อว่าอะไรคะ?
ก็เพลงชื่อว่าพิรมรักค่ะ เป็นเอ่อเพลงพระราชนิพนธ์ที่ ค่ะ
จริงแล้วเนี่ยทรงประพันธ์มากว่า ห้าสิบ ปีแล้ว
แต่ว่าฟังตอนนี้ก็ยังรู้สึกเพราะอยู่เลยค่ะ
ก็พวกเราในฐานะศิลปินเราทำได้ก็คือส่งต่อเพลงเหล่านี้
ให้ให้คนไทยได้ฟังแล้วก็สู่รุ่นลูกรุ่นหลานด้วยค่ะ ค่ะ

ที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ครั้งแรกที่รู้ว่าโปรเจกต์ขนาดนี้
ในการถ่ายทอดให้คนไทยทุกคนได้รับชมกัน

จะทำได้แสดงอารมณ์ได้แสดงความรู้สึกได้
ก็คือผ่านบทเพลงอันนี้แหละครับ
ในเมื่อมีโอกาสที่ดีมาเราเต็มที่

เพราะฉะนั้นมันเยอะมากซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่มากนะฮะ
ซึ่งแต่ละวันเนี่ยเขาจะแยกประเภทไปอีก
ว่าแต่ละวันมีสไตล์และรูปแบบของงานเป็นแบบไหนอีก

แล้วมีศิลปินกี่ชีวิตนะคะ
กว่า สองร้อย ชีวิตใช่ไหมคะแล้วก็จะเปลี่ยนกันไปซึ่งแต่ละวันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างคะพอยกตัวอย่างได้ไหมคะ มากกว่าสองร้อย
ก็คืออ่าถ้าเบื่อคร่าวๆเลยนะ ฮะ อย่างวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยจะเป็นดนตรีสไตล์ป๊อป ค่ะ ค่ะ
Playground Silly Fools แดก พอสเคเชนโดและก็ซิล เนี่ยครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า ส่วนวัน ที่ ยี่สิบหก เนี่ย อืมค่ะ ค่ะ
และที่เป็นไฮไลท์กว่านั้นก็คืออาจารย์พาธร นะครับอาจารย์พาธรศรีกรานนท์เนี่ย
อันนี้ก็น่าสนใจเป็นอย่างมากในสามวันนี้มีมีหลากหลาย